ผู้ชมครับตามกันต่อนะฮะความคืบหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งถูกหลานชายแท้
ทำร้ายจนเสียชีวิตชาวบ้านบอกผู้ชายคนนี้คนก่อเหตุเนี่ยคลั่งยา คลั่งยาเสพติดอืม
แล้วตอนที่ไปไล่ฟันเนี่ยฮะไล่ฟัน เขาตายเนี่ยตัดหัวเข้าไปด้วย
แล้วเอาศีรษะเนี่ยไปทิ้งบ่อน้ำ ที่เป็นลักษณะบ่อทรายเก่าแล้วมันมีน้ำอยู่

เมื่อวานนี้ก็หาศีรษะของผู้ตายกันทั้งวันนะฮะไม่เจอนะครับ

ที่สงขลานะฮะวันนี้ทีมกู้ภัยชุดประดาน้ำนะครับ
ออกค้นหาศีรษะของผู้เสียชีวิตนะครับถูกหลานชายแท้ตัด
นะแล้วก็ไปทิ้งที่บ่อน้ำในพื้นที่แถวบ้าน
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองจอกนะฮะในพื้นที่ตะบนเขาพระอำเภอรัตภูมิ
อายุสามสิบหกปีที่เป็นหลานชาย ฆ่านะฮะ นี่ครับ
เป็นหลานอานะนี่ฆ่าอาตัวเองจนเสียชีวิต
แล้วก็ตัดศีรษะเอาไปทิ้งบ่อน้ำนะครับ ในเอกถูกตำรวจคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ที่ก่อเหตุนะครับ แล้วก็อ้างว่าโกรธแค้น ที่ผู้ตายเนี่ยมาทำร้ายพ่อเขา
แล้วก็ใส่ร้ายพ่อเขาว่าไปขโมยทีวีจากบ้านอา แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะครับ
เนื่องจากเมื่อวานนี้ตอนที่หนีไปแล้วไปตามจับได้เนี่ยให้การวกวนไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับ
แล้วมีประวัติเรื่องการเสพยาเสพติดด้วย ชาวบ้านบอกเห็นไล่ฟันอาออกมาจากบ้าน
พออาวิ่งหนีไปถูกฟันล้มลงก็ เอามีดเนี่ยตัดศีรษะเขาแล้วไปทิ้งน้ำ
วันนี้คุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเรายังตามคดีนี้อยู่นะครับ
ไปที่บ่อน้ำที่นายเอกอ้างกับตำรวจ ว่าเอาศีรษะของอาเนี่ยมาทิ้งที่นี่
ห่างจากบ้านของเพื่อนบ้าน หนึ่งกิโลเมตร
เพราะว่าจุดที่ไล่ฟันกันเนี่ยอาเขาวิ่งหนีจากบ้านตัวเอง
แล้วไปถูกฟันเสียชีวิตที่บ้านเพื่อนบ้านนายเอกบอกพอตัดหัวอาเนี่ย
นี่ฮะ เอามาที่บ่อน้ำตรงนี้ไกลมาหนึ่งกิโลเมตรนี่นะฮะวันนี้ก็ ต้องเอาเรือมาลงไป
เพื่อจะหานะครับแบ็คโฮก็มาช่วยขนเรือลงไปนะครับ
คือบ่อน้ำนี่มันใหญ่มากนะฮะ แล้วลึกจริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกเมื่อวาน
ประเมินว่า เจ็ดแปด เมตรเนี่ยความจริงวันนี้เนี่ยพอลงไปดูเนี่ยสิบกว่าเมตรนะครับ
ชุดปฏิบัติการวันนี้มากันเยอะเลยนะฮะสามสิบนายได้ สับเปลี่ยนกำลังกัน
ในการดำค้นหานะครับ ก็ตั้งแต่สิบโมงเช้าวันนี้มาถึงช่วงบ่าย
ประมาณบ่ายสองนะฮะสี่ชั่วโมงไม่เจอนะครับสุดท้ายต้องยุติการค้นหา
เมื่อวานก็หาตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ แต่วันนี้ต้องยุติการค้นหาเนี่ย
เพราะว่ามันมีอุปสรรคครับ พอลงไปใต้น้ำเนี่ยดำลงไปเนี่ย
หัวหน้าชุดปฏิบัติการบอกว่าใต้น้ำมันมืดมากนะครับ
แล้วอุณหภูมิใต้น้ำมันเย็นมากนะก็เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับชุดประดาน้ำ ค่ะ
เลยต้องยุติการค้นหาก่อนแต่คาดว่า ถ้าเป็นไปตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะ
ว่าเอาศีรษะของผู้ตายมาโยนทิ้งน้ำตรงนี้จริงเนี่ย
ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยยังไงต้องลอยขึ้นมา
ก็จะลงตามแผนเดิมที่ ผู้ต้องหาให้การไว้
ว่าได้ถือหัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็โดยการลอย ขอนไม้ไป กลางน้ำ
แล้วโดยระยะทางที่ไปนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำหล่นช่วงใด
ก็น่าจะตี เป็นระยะทางกว้างๆไว้ก่อนนะครับ

ประมาณสัก สักห้าสิบเมตรนะฮะจากฝั่งไปห้าสิบเมตรแล้วก็เลียบฝั่งไปอีกก็เกือบเกือบร้อยเมตรฮะ
ทีนี้มันก็มีพยานที่เขาเห็นว่านายเอกมาที่นี่ด้วยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ ใช้มีดไล่ฟันอาจนเสียชีวิตแล้วก็ตัดศีรษะมาเนี่ย
ตรงนี้นะครับ เห็นในเอกคนก่อเหตุ มาลอยน้ำเกาะขอนไม้อยู่
ขอนไม้นี่ยาวสักสองเมตรนะฮะ ลอยไปกลางบ่อ ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
ก็ถามกันว่าเออมันยังไงกันมาลอยน้ำแถวนี้นาย เอกบอกมาออกกำลังกายอืม

พื้นดินข้างล่างบ่อเนี่ยมันน่าจะเป็นโครนหมดแล้ว
เชื่อว่าถ้าเกิดในเอกเอาหัวของผู้ตายมาทิ้งน้ำตรงนี้จริงแล้วจมลงไปข้างล่างเนี่ย
อาจจะไปติดโครนอยู่ หรือไม่ก็อาจจะถูกปลาตอดกินไปแล้ว
เพราะว่าเจ้าของบ่อตรงนี้ เขาเอาปลามาปล่อยไว้เยอะด้วย
คนงานที่นี่ก็ยังสงสัยกันอยู่เหมือนกัน
ถ้าในเอกไปตัดหัวเขา แล้วเอามาทิ้งตรงนี้เนี่ย
มันอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุที่เจอศพเขาเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
จะแบบหิ้วหัวดั้นด้นมาถึงนี่เลยเหรอ
ข้ามเขาลูกเล็กที่เขาเรียกว่าควนมาด้วยนะ
น้องแล้วเวลาน้องไปไปปือมันหว่ามันก็กดไปอยู่ใต้มือช่องใต้มือนึงมันก็กดมามือนึงมันถือหัวไปมันหวานนะมันเลยสูงมานึงกะกะโกทำเลยว่ามามาทำไมเนี่ยถึงกำมันกำมันบอกว่ามาออกกำลังกาย กะน้องก็เถือพอเลี้ยงกันคือไม่สนใจเลยนะเพราะเถือกะเบอร์มันบางที่นั่นตักที่มีคนก้าวมาในบ่อนะ
คือในเอกเขาอ้างว่าเขาโกรธแค้นอาเขาใช่ไหมชอบมาทำร้ายพ่อเขา
แล้วหาว่าพ่อเขาขโมยทีวีเนี่ยจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยนะฮะ

อะไรได้แล้ว คุณพัชรวรินไปคุยกับป้าแอลนะฮะป้าแอลเป็นพี่สาวของผู้ตายนะฮะ
พี่สาวของนายวาสนานะครับ ป้าแอลบอกว่าในพี่น้องเนี่ยมีกันอยู่ทั้งหมดเก้าคน
นี่ป้าแอลนะฮะนางถนอมศรีพิโรธอายุหกสิบสองปี ป้าแอลคือลูกคนที่ห้า
ส่วนพ่อของนายเอกนายเอกคือผู้ต้องหาเนี่ยพ่อของนายเอกเป็นลูกคนที่หก
เป็นน้องป้าแอ๋ว ผู้ตายคือนายวาสนา คือลูกคนสุดท้องเลยน้องเล็กเลยนะ
เป็นคนที่เก้าตัวป้าแอลเองจะสนิทกับน้องชายคนเล็กมากที่สุดปกติเขาเป็นคนดี
รักพี่รักน้องรักหลานด้วยคอยดูแลในเอกด้วยในเอกเคยทำงานกรุงเทพ
เคยมีปัญหาเลิกกับเมียมาอยู่บ้าน ก็มีนายวาสนานี่แหละคอยดูแลอยู่นะครับ
หาข้าวหาน้ำให้กินแต่ในเอกเนี่ยติดยาเสพติดสามวันก่อนเกิดเหตุ
พ่อของนายเอก ไปเอาทีวีจากบ้านของผู้ตายมา ทำให้ผู้ตายเขาไม่พอใจ
เขาก็ไปต่อว่าในเอกก็เลยไม่พอใจผู้ตาย
เช้าวันนี้ป้าแอลบอกไปเยี่ยมหลานที่โรงพัก
ดูมีสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้สำนึกผิดอะไร
คือที่ไปเนี่ยป้าแอลบอกตั้งใจจะไปถาม ว่าเอาหัวของอาเนี่ยไปทิ้งที่ไหน
เอกก็ยังยืนยันเหมือนเดิมบอกโยนทิ้งบ่อน้ำ
ชายแล้วไปดูหมอที่วัด หมอเนี่ยบอกว่าศีรษะอยู่ในบ่อน้ำเดี๋ยวจะลอยขึ้นมาเองอีกสองสามวัน
ซึ่งทางป้าแอลบอกว่าจะขอรอจนเจอศีรษะน้องชายก่อน
ถึงจะเอาศพของน้องมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่เขาเล่าให้ฟังนะวิ่งไปขอความช่วยเหลือบ้านลุงเฉย
แต่เอกมันยังตามไปมันตามไปไปควันต่อ

น้าหลวงไม่ได้ไม่ได้ไปตีไปต่อยไปอะไรพ่อเขา
แต่คือพูดกับเขาพูดกับเอกนั้นว่าพ่อไม่น่าทำแบบนี้ใช่ไหม
มาเอาของที่บ้าน มาเอาของน้าหลวงที่บ้าน

ตอบว่าทิ้งในบ่อทราย บ่อทรายที่นาลึกกันลูก
แม่ว่าอีกเออ พ่อหน้าหลวงให้ข้าวให้น้ำกินอยู่นี่
มึงทำทำหน้าหลวงทำไม
ป้ายังมีความหวังแต่ว่าป้าขออธิษฐานว่าให้เจอ
ให้เจอหัวได้เอากลับมาทำพิธีใช่ไหมลูก
มีญาติอีกคนนึงที่ไปเยี่ยมนายเอกที่โรงพักนะฮะ

บอกว่าตอนไปเยี่ยมเขาก็ดูเหมือนปกตินะ
ตำรวจบอกตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายแล้ว
ไม่มีสารเสพติดนะครับก็เลยคาดว่าอาจไม่ได้เสพยามาหลายวัน
เพราะไม่มีใครให้เงินด้วยตอนหลัง

เขาก็อ้างว่าเขาตัดสินใจดีแล้ว

จะยอมรับผลกรรมที่ทำลงไป
อันนี้เขาบอกกับญาติเขานะผู้ต้องหานะครับ

ตำรวจก็นำตัวนายเอกมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับในวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อแจ้งข้อหาไว้เรียบร้อยแล้ว

ที่เหลือก็ต้องตามศีรษะของผู้ตายที่ตอนนี้ยังไม่รู้ไปไหนนะฮะ